ของคุณอายุสิบห้าของผมเนี่ยชายอายุยี่สิบปีเขาอยากมีเงินไปเที่ยวแต่ไม่ทำงานครับ
ขโมยโทรศัพท์มือถือทำทีเป็นลูกค้าจะไปขอซื้อโทรศัพท์สองเครื่อง
สักพักหนึ่งกำสองเครื่องวิ่งหนีไปแต่ชาวบ้าน ตามตะคุบได้ทัน

ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีเห็นไหมจังหวัด

เลยครับวิ่งเลยนะฮะนายคนนี้คือนายปัณวิทย์ โกมานอายุยี่สิบปีนะฮะ
แล้วพอได้ไว้ในมือแล้วก็คว้าปุ๊บวิ่งหนีออกจากร้าน
คนในร้านก็วิ่งตามชาวบ้านก็ช่วยกันตาม
สุดท้ายตามจับกลุ่มได้ครับพร้อมของกลางก็นำตัวส่งโรงพักหนองขามนะฮะ
ตัวเขาเองก็สารภาพแหละเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งครับ
ตอนนั้นไม่ถูกจับได้มือถือมาก็เอาไปขายแล้วก็เอาเงินไปเที่ยว
หมดเงินแล้วก็มาก่อเหตุอีกแต่ว่าครั้งนี้ถูกจับแล้วนะครับ
ตำรวจก็มีการสอบปากคำอย่างละเอียดแล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ขณะที่นางสาวพิมพวราวัฒนสินภัยศาลเจ้าของร้านก็บอกว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดหน้าร้าน
ทำทีเป็นไปถามราคาเท่าไหร่เครื่องนั้นเท่าไหร่รุ่นนี้กี่บาท
หลังจากนั้นก็มาอีกรอบหนึ่ง
มาขอดูมือถือสองเครื่องท่าทางเอ๊ะมีพิรุธเหมือนกันนะครับ
ก็เลยออกไปยืนประกบแบบนี้
ตอนแรกยืนฝั่งข้างในตู้แล้วก็เลยไปยืนประกบนะครับ
แต่ว่านายปัณวิทย์คนร้ายเนี่ยก็คว้าแล้วก็วิ่งหนีไปนะ
วิ่งตามกันเกือบกิโลอะครับแล้วก็ตะโกนให้ชาวบ้านช่วยขโมยขโมย
สุดท้ายชาวบ้านช่วยกันตามจับกลุ่มตัวเอาไปได้
อ้าวก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ